เรื่องของน้ำน้ำทิพย์กันบ้างดีกว่าน้ำทิพย์คุณผู้ชมเขาว่ามันไหลลินออกมาจากที่บริเวณนี้
หยดติ๋งไปดูกันหน่อยมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
เขาว่ากันว่าน้ำทิพย์เนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อ รักษาโรคได้ แต่นั่นคือความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชมอะน้ำที่มันหยดติ๋งติ๋งอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าอยู่ที่วัดเขากรวดตะบนเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไหลมาจากไหนมันเป็นปริศนาหลายคนเองก็อยากจะรู้
และหลายคนก็ตั้งข้อสังเกต น้ำมันไหลมาจากตรงนั้นมันมีท่อไหม
มีไหมมันเป็นไปได้หรือเปล่าหรือมันอาจจะมาจากพุ่มดอกไม้ที่เขามาถวายไง
เออใช่ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยมันใช่หรือเปล่า
ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าน้ำมันจะไหลมาตรงบริเวณข้อศอกขององค์พระราหู
คือทางวัดเนี่ยก็นำบาดมารองน้ำเอาไว้ด้วยนะ
เพราะเชื่อว่าเป็นน้ำทิพย์น้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
แต่ตรงนี้ทางวัดเขายืนยันว่าไม่ได้มีท่อน้ำ

และหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตก็น่าจะมาจากดอกไม้เนี่ยเห็นไหม
มาแบบว่าห้อยเอาไว้น่ะตั้งเยอะตั้งแยะแต่เขาก็บอกว่า
ส่วนใหญ่ดอกไม้ที่มาห้อยมันเป็นดอกไม้ที่มันแห้ง
มันไม่น่าจะมีนางมีน้ำไหลลงมาแบบนี้หรอก
ชาวบ้านมีความเชื่อเอามือไปจับจับไปแตะที่น้ำ
ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าน่ะเอามาลูบตามตัว
บางคนถึงขั้นเอาไปดื่มกินเพื่อรักษาโรคเลยนะ

และผมแนะนำว่าไม่ให้ตำตามอย่างนั้นนะ
เพราะเราก็ไม่รู้จริงว่ามันมีอะไรกันแน่

ท่านก็บอกอย่างนี้ว่าน้ำมันซึมออกมาจากใต้ฐานขององค์ท้าเวสวรรณ
และองค์พระราหูมันเกิดขึ้นแต่ตรงช่วงไหนครับท่าน
ท่านบอกแบบนี้ว่าเกิดตั้งแต่ช่วงการจัดพิธี
สวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมา

ซึ่งตัวท่านเองก็คิดว่า
ตอนแรกมันอาจจะมาจากดอกไม้สด

เพราะว่าดอกไม้เนี่ยที่มาเนี่ยโอเคดอกไม้สดก็จริงแต่มันไม่ได้มีน้ำอะไรขนาดนั้น
แล้วก็ขวดน้ำมันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้มีหกออกมาหรอก
แล้วเมื่อครั้งแรกที่เจอก็ต้องทำการเช็ดถูกไหมน้องใบตองคุณชิสา
ให้มันแห้งเมื่อเช็ดปั๊บแห้งปุ๊บ
แต่พอผ่านไปปุ๊บปุ๊บปั๊บ กลับมาแฉะอีกแล้ว แล้ว
อุ้ย นั่นน่ะสิ นั่นแน่
ประโยชน์อีกแล้ว แล้วมีอยู่คนหนึ่ง อุ้ยยังไงยังไง
มาจากจังหวัดราชบุรีญาติโยมแกมา แล้วมาเจอกับน้ำทิพย์เนี่ย ค่ะ
แล้วก็เอากลับไปประมาณว่าเอาไปรูปตามตัวและรักษาโรคภัย
เขาบอกว่าหายฮะ หายจากโรคอมพลึกอมภาษณ์
แต่ไม่ได้ยืนยันนะเขาแค่เล่ามาเฉยนะ
เพราะว่าไอ้การที่จะหายจากโรคลักษณะแบบนี้
คุณต้องรักษาควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันด้วย

ถูกต้องครับและทั้งหมดทั้งมวลเอามาให้ดูกันเป็นความเชื่อนะ
แต่เราเองก็อยากจะรู้ต่อเนาะว่าเอ๊ะผ่านช่วงหน้าหนาว
เข้าสู่หน้าร้อนต่อไปเนี่ยตรงนี้มันยังจะเปียกแฉะอยู่ไหม
แล้วน้ำปริมาณเยอะขนาดไป ดื่ม กินได้เลย คือ เขา จะ เรื่อยๆนะ
อืมก็ไหลออกมาถ้ารวมนะน้องใบตองเห็นไหมในบาทเนี่ย
หยดลงมาเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนน้ำประมาณนี้ได้เลยนะ
ก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าก็ต้อง
แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไปปะพรมรูปตามตัว

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนี้นะคะ